กินผักไหม

พี่ไฮายเขาชอบเด็กกินผักนะ อ๋อกินก็ได้

ไหนกินให้ดูหน่อย
พี่ชายดูหนู

หนูกินผักแล้ว ใช่ไหมเอาให้พี่นายดูไหมอืม เชอ เชอ เนี่ย
พี่เฮยเขามาตอบหนูด้วยนะ
แล้วหนูร้องเพลงพี่เขาเป็นไหมอะ

ร้องให้ฟังหน่อยได้ไหม

Goodbye. อืมนี่ร้องเป็นนี่หนู

แล้ววันนั้นไปกินข้าว แล้วน้องไม่ยอมกินข้าวอะค่ะ แม่สั่งผัดไทยมาเนาะ
แล้วแบบในผัดไทยเขาก็จะใส่ผักอะไรแบบเยอะแยะแล้วน้องก็จะให้แม่เอาผักออกให้อย่างเงี้ย
แล้วแม่ก็แบบเออลองลองพูดเฉยๆอะพูดเล่นๆดู
เออ ปรากฏว่าชื่อพูดพี่ไฮายปรากฏว่าน้องเชื่อแบบเปลี่ยนใจเฉยเลย
ที่แรกแม่ก็ไม่ได้กะว่าน้องจะเปลี่ยนใจอะไรนะคะ เพราะว่าน้องอะน้องอะชอบชอบพี่ฮายอยู่แล้ว
ชอบร้องเพลงพี่ฮายพี่เซนเงี้ยค่ะ ก็เลยพูดไปเฉย
ปรากฏว่า เออ กินเฉยเลย แต่น้องเป็นคนไม่กินผักนะคะ ปกติจะไม่กินเลย
น้องเป็นคนขี้อายค่ะ เป็นคนแบบขี้อายมาก ถ้าอยู่กับแม่จะไม่อายเท่าไหร่
แต่ถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ยบางทีเขาเขาจำได้เขาทักอะไรเงี้ย
น้องก็ก็อายอะค่ะ เออไม่ไม่เหมือนในกล้องนะคะ จะเป็นคนขี้อาย
แล้วก็ชอบกินแบบชอบกินมาม่าชอบกินอะไรที่เป็นเส้นๆนะคะ
ที่เป็นเส้นๆสปาเกตตี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แต่ผักนี่จะไม่กินเลย
น้องดีใจมากค่ะ น้องน้องบอกแม่พี่ไฮเห็นหนูหรือยัง
เขาจะมาหาหนูไหมตามตามภาษาเด็กอะเนาะเขาก็ไม่รู้หรอกว่า
ดาราคือใครอะไรยังไงเงี้ยเขาก็แบบชวนแม่ไปหาพี่ฮายแบบ
แม่เมื่อไหร่แม่จะพาหนูไป เรื่องที่ดีนะคะ ที่ที่เด็กเขามีแบบ
ไอดอลเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยคือความชอบของเด็กอะเนาะ
เขาเห็นคนที่เขาชอบทำอะไรเขาก็อยากจะทำด้วยอะไรเงี้ย
เราเป็นพ่อเป็นแม่ คือ ถ้าถ้าลูกเราชอบเราก็โอเคนะคะ
แบบเราชอบลูกชอบเราก็ชอบบางทีอะเพลงอะแม่ไม่รู้จักนะคะ
แต่พอลูกร้องทุกวันทุกวันแม่ก็อยากรู้ละคนร้องคือใคร
ปกติแม่ก็แบบไม่ค่อยฟังเพลงเนาะไปดูอ๋อพี่คนนี้คนนี้
อะไรเงี้ยเออก็จากที่ที่ไม่รู้จักตอนนี้ก็เออ
ก็ก็ชอบตามน้องเนี่ยพี่เขาก็เท่ดีแล้วก็ทัศนคติพี่เขาก็ดีนะคะ
อ่อนโยน อยากค่ะรอพี่เขามาเชียงใหม่ค่ะ ไม่ไม่รู้ว่าพี่เขาจะมาเมื่อไหร่
เพราะว่าคือถ้ามานี่คือจะเอาลูกไปแน่นอน เพราะว่าลูกสาวอยากเจอมาก
กินผักไหม ไม่กิน ไม่ ไม่กินเหรอ พี่ไฮายเขาชอบเด็กกินผักนะ กินก็ได้ กินก็ได้ กิน กินไหม ไหนกินให้ดูหน่อย ไหนดูพี่ไฮายดูหนู โอ้
หนูกินผักแล้ว ใช่ไหมเอาให้พี่ใหม่ดิ

เหรอ So เนี่ย ที่หา
เขามาตอบหนูด้วยนะ แล้วหนูร้อง